อันนี้ฉันพามาโรงเรียนนี้หน่อยค่ะ
ที่บ้านชะอำจังหวัดเพชรบุรี
โรงเรียนนี้ต้องบอกว่าเอานวัตกรรมใหม่
มาสำหรับการฟ้องครูเลยค่ะ
ยังไงฮะ คุณวราพรเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี สมัย
ขี้ฟ้องครับตอนเรียนขี้ฟ้อง
คุณนัทพงศ์ชอบคุณนัทพงศ์ลอกการบ้านหนูค่ะคุณครู
ถ้าอยู่โรงเรียนนี้นะ ไม่สามารถเดินไปบอกคุณครูอย่างนี้ได้นะคะ อะ
แล้วทำไงบอก นัทพงศ์ลอกการบ้านต้องรู้ก่อนนัทพงศ์สะกดยังไง อ่า
นอเนนไม่หันอากาศถอฐานต้องเขียนชื่อณัฐพงษ์ได้ อ่า
แล้วก็ลอกการบ้านสะกดยังไง
เพราะต้องไปเขียนในสมุดคำร้อง
เด็กต้องเขียนเป็นเขียนไม่เป็นถ้าอัดอั้นตันใจ
อยากจะฟ้องครูว่าเพื่อนแกล้งนู่นนี่นั่น
ต้องไปเรียกเพื่อนมาช่วยกันแล้วช่วยกันสะกด
ต้องจับใจความได้ไง โอ้โห ต้องรู้เรื่องด้วย
จุดคำร้องค่ะ อันนี้คือสมุดที่คุณครูตั้งเอาไว้ครับ
คือเอาจริงครูก็คงจะเบาหูไปเยอะเลยแหละ
เพราะเด็กรุ่นนี้คือฟ้องทุกคนฟ้องครูทุกคน

วันนี้ที่ตบหัว
วันนี้เตชินต่อยหลังเพื่อน
วันนี้อะไรนะทีตบหัว
พีกับนินจะไปต่อยเพื่อน
ห้องสองทับหนึ่งกับสองจุดหนึ่งสองต่อยกัน
แล้วก็มีข้อความบอกฉีกกฎการฟ้องครู

นวัตกรรมฟ้องได้ต้องเขียนเป็น
ครูสอนให้อ่านให้เขียนแสนจะยาก
แต่พออัดอั้นอยากฟ้องก็ต้องไปตามเพื่อนมาช่วยสะกดค่ะ
นี่ค่ะ สิบเจ็ด พฤษภาคมเรื่องที่ฟ้อง
วันนี้เตชินต่อยหลังเพื่อนผู้ฟ้องปอยกับน้ำขิง
นี่และนี่คือจุดเขียนคำร้องของเขานะคะ

สมุดร้องทุกข์ฟ้องได้ทุกเรื่องแต่ต้องเขียนคำร้อง
ไปที่โรงเรียนเทศบาลชะอำหนึ่งบ้านชะอำจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ไปพบกับคุณครูน้ำนะคะซึ่งเป็นผู้ที่โพสต์ภาพนี้
คูน้ำบอกเลยเหมือนที่คุณเบิร์ตบอกนี่คือกุศโลบายค่ะ

เอาตรงนี้มาเป็นจุดกระตุ้นให้เด็กพยายามหัดเขียน
ถ้าฟ้องเก่งต้องเขียนเก่งฟ้องเก่งต้องสะกดเก่ง
บางคนเขียนไม่ได้เอาเพื่อนมาช่วยกันสะกด
มาช่วยกันเขียนว่าเพิ่งเปิดเทอมมันรื้อฟื้นวิชากันหน่อย
มองในแง่ดีคือการกระตุ้นให้เด็กมีความพยายามที่จะเขียนมากขึ้น
ผู้ปกครองว่าไงคะโอ้กดไลค์กันเป็นแถวเลยค่ะ
เห็นด้วยกับกุศโลบายนี้ค่ะ
ต้องเขียนเป็นค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากเปิดเทอมนะคะ เด็กๆอะมาโรงเรียนกันพร้อมกันหมดเลย แล้วเด็กๆก็จะมีทุกๆเรื่องที่อยากจะฟ้อง งั้นเดี๋ยวให้จดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปจดนะ เดี๋ยวครูทำจุดให้ แล้วเธอก็ฟ้องเต็มที่เลย เดี๋ยวครูจะไปตัดสินให้ คนที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้อะค่ะ แต่อยากจะฟ้องอะค่ะ เขาก็พยายามที่จะไปตามเพื่อน ที่อ่านออกเขียนได้เพื่อมาช่วยตัวเองสะกด
มันก็เลยกลายเป็นกุศโลบายว่าเด็กมีพัฒนาการสามวันนี้
เด็กอยากที่จะเขียนหนังสืออ่านหนังสือมากขึ้น

เนี่ยค่ะนัทพงศ์แอบกินขนมในห้องเรียนค่ะคุณครู

หูละพองเขาอินเนี่ยเรื่องนี้นะฮะเรื่องถนัด ในวัยเด็กนะครับ